มาดูเรื่องของปัญหาโลกแตกของเพื่อนบ้าน
อันนี้ไม่ใช่แค่โรคแตกหน้าแตกยับเยินไปหมดเลย
เป็นปัญหาเกี่ยวกับที่จอดรถนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะคะ

เป็นคุณป้าอายุหกสิบปีและสาวอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
อายุยี่สิบเจ็ดปีสวมเสื้อสีฟ้าเนี่ย
พุ่งเข้ามาจิกหัวคุณป้าที่สวมเสื้อสีชมพู
จิกหัวลงกดพื้นกดพื้นแล้วหลังจากนั้นนะคะ
เอาเข่าดันเข้าไปที่คางของคุณป้า

สิ่งที่ตกลงมาที่พื้นคือ
ฟันของคุณป้าหกซี่ค่ะ
ว่าเป็นฟันและมีทั้งฟันจริงและฟันปลอม
ใช่ฟันปลอมสี่ฟันจริงสองนี่เป็นภาพจากกล้องวงจร
เข่าหนักมากถึงฟันล่วง
แต่ว่าตอนแรกมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนก็คือการทะเลาะวิวาดกัน
เกี่ยวกับเรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้านกัน
แต่จุดเกิดเหตุเป็นร้านขายของชำเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซอยอู่ตะเภาซอยสามเขตเทศบาลตำบลพลาอำเภอฉางบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
กล้องวงจรปิดเขาบอกว่าคือบันทึกเหตุการณ์ไว้ทั้งหมด
และเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากนี่คือคุณป้าที่สูญเสียฟันไปเนี่ยนะคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณป้าก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เปิดฟันให้ดูเลยว่าฟันจากด้านหน้ามันหายไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากเจ้าของร้านก็มาช่วยไม่ทัน
คนนั่งแกะเนื้อปูอยู่ในร้านก็ลุกมาห้ามไม่ทัน
นางสมจิตสอนแก้วเป็นน้องสาวของป้าใจ
ป้าใจคือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
บอกต้นเหตุมันเริ่มมาจากป้าใจน่ะ
พูดระหว่างที่เดินไปร้านเจ๊รัฐก็คือร้านจุดเกิดเหตุ
ประโยคที่ป้าพูดคือจอดรถขวางทางคนอื่น
เขาจะเข้าจะออกก็ลำบากไม่เกรงใจกันเลย
เดี๋ยวเรียกเทศบาลมาจัดการซะหรอก
น้องสาวบอกแบบนี้นะทำให้สาวฝั่งคู่กรณีได้ยินเข้า
ไม่พอใจค่ะตรงเข้ามาทำร้ายร่างกาย
เขาบอกว่าตอนแรกเข้ามาใช้มือตบเข้าที่ใบหน้าด้านขวาก่อน
จากนั้นก็ปรากฏตามภาพคือจิกหัวกดลงพื้นล็อกคอตีเข่า
กระแทกเขาที่ปลายคางป้าใจฟันร่วงหลุดออกจาก
และอายุคนที่ทำคาวลูกคาวหลานป้านะ
สาวคนที่ทำเนี่ยยี่สิบเจ็ดคุณป้าเนี่ยหกสิบนะคะ
เอาฟังเสียงน้องสาวของป้าใจหน่อยค่ะ
ได้ยินเสียงป้าใจพูดว่าอะไรให้เทศ รถเกะกะทางแล้วเกินให้เทศบาลเคลียร์เธอมั้งอะไรประมาณเนี้ยเนาะต้องให้เทศบาลช่วยเคลียร์หน่อยแล้วมั้งเออ
ปลอมก็ซีซีกแตกใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้แล้ว

กินข้าวต้มทุกวันเลยกินได้วันละนิดละน้อยจนจะหมดแรงแล้ว

ฟังเสียงของป้าใจฝั่งของป้าใจแล้ว

ฝั่งคู่กรณีชี้แจงบอกว่าเอางี้ดีกว่าคุณนักข่าว
ไม่ชี้แจงใดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะดีกว่านะคะ
หากชี้แจงอะไรออกไปสังคมก็โจมตีครอบครัวกลับมาอยู่ดีว่า
เป็นคนในครอบครัวเดียวกันยังไงก็ต้องเข้าข้างกัน
แต่พ่อกับแม่ของสาวคู่กรณีให้ข้อมูลแบบนี้นะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่องการจอดรถ
เพราะว่าที่บ้านของสาวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยเขาทำธุรกิจซ่อมรถ
พอซ่อมรถก็เลยมีรถหลายคัน
จังหวะที่ป้าใจเดินผ่านเป็นช่วงที่คนงานกำลังเข็นรถเข้าออกภายในบ้าน
ครอบครัวบอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมป้าใจถึงรอไม่ได้
ก่อนหน้านี้ไม่เคยจอดรถขวางใครอยู่แล้วนะ
แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงปฏิบัติงานแป๊บเดียวจริง
ไม่เข้าใจว่าทำไมป้าใจถึงต้องด่าแล้วใช้ถ้อยคำหยาบคาย
ครอบครัวยืนยันว่าถ้าป้าใจไม่ใช้ถ้อยคำหยาบคายใส่ลูกสาว
ลูกสาวก็คงไม่ฉุนแล้วก็วิ่งไปทำร้ายร่างกายนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีพนักงานสอบสวนสพบ้านฉางให้ข้อมูลว่าตอนนี้
ยังไม่ได้ตัดสินนะว่าใครผิดใครถูกก็ต้องรอใบรับรองแพทย์ของป้าใจก่อนค่ะ
ส่วนการเรียกค่าเสียหายเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจาแล้ว
ฝั่งครอบครัวป้าใจเรียกค่ารักษาพยาบาลไปหนึ่งหมื่นบาท
แบ่งเป็นค่ารักษาตัว เจ็ดพัน ทำขวัญ สามพัน
แต่ฝั่งคู่กรณีบอกว่าไม่ได้ให้ได้แค่สามพันเป็นเรื่องของค่าทำขวัญ
ส่วนป้าใจเนี่ยจะไปรักษาเขาบอกเดี๋ยวพาไปแล้วจ่ายให้ทั้งหมดเลย
แต่ฝั่งครอบครัวของป้าใจบอกยังไม่รับเงื่อนไขนี้นะ
เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนก็เลยแนะนำให้ทั้งคู่ไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันที่ศาล
เรื่องจะยุ่งไปใหญ่นะคะค่าทนาย
อีกเยอะฮะ อ่าค่ะ